เอาตังค์ไปให้แล้วทำไมคล้อยหลัง

พี่แนมสาเหตุที่เราทำไปมันเพราะอะไรพี่ไปโกรธแค้นอะไรเขาพี่ ไป

เรารักเขามากหรือยังไงคะพี่ มีปัญหาอะไรกันคะ
มาไหมสรุปมาแล้วอะ ปัญหาเรื่องอะไรครับ ตอนนั้นอะ มันมีปัญหาอะไรกันคะพี่
พี่อยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาไหม
พูดได้นะขอโทษได้นะไม่เป็นไร ขอโทษขอ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจสพระเบาะไผ่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
หรือว่าแน้มชื่อแน้มนะอายุห้าสิบสี่ปี
คนนี้แหละที่ก่อเหตุบุกไปยิงนางสาวจำเรียงอายุ
เจ้าของร้านเสริมสวยคุณผู้ชมจำภาพนึกภาพออกแน่นอน
ใช่ นะครับนักข่าวถามพี่ยิงเขาทำไม
เจ้าตัวไม่ตอบนะพอถามว่าอยากจะพูดอะไรถึงครอบครัวผู้ตายไหม
นายปัญญาพูดรัวเลยขอโทษขอโทษขอโทษขอโทษสามทีเลย
แล้วก็รีบเข้าห้องสอบสวนไปนะครับคุณผู้ชมย้อนไปช่วงสายของเมื่อวาน
ปัญญาเนี่ยเข้ามอบตัวนะเข้ามอบตัวที่สพเมืองปราจีนบุรี
พร้อมของกลางเป็นปืนขนาดจุดสามแปดส่วนรถเก๋งเนี่ยเอาไปจอดทิ้งที่ตลาดโน่น
ตลาดชำป่างามอยู่สนามชายเขตแปดริ้วฉะเชิงเซา
ขณะที่เสื้อผ้าที่สวมใส่วันก่อเหตุเอาไปทิ้งไหน
เอาไปทิ้งที่บ้านโป่งเจริญอำเภอสนามชายเขตเหมือนกัน
ในชั้นสอบสวนในปัญญารับสารภาพเลยนะครับโอ้โห
แล้วตอนนี้มีช็อตดราม่าคุณผู้ชม
คือเขาเปิดใจทั้งน้ำตาน้ำแข็งนะครับก๊อฟคุณผู้ชม
เปิดใจน้ำตาบอกรักเขามากรักผู้หญิงคนนี้มาก
จำเลียงเนี่ยรักมากไม่อยากจะ เลิกอะ ค่ะ
แม่กลัวจะไปมีคนอื่นนะครับลองฟังท่อนนี้หน่อยฮะ
แนมถามจริงๆสาเหตุจริงๆมันเกิดจากการที่เราหึง
หรือว่ามันเกิดจากปัญหาเรื่องอื่นเช่นเรื่องเงินอะไรพวกนี้ครับ
เอาไป ให้การในชั้นศาลละกัน
แต่ความรู้สึกพี่คือพี่รักพี่เขามากใช่ไหมคะ
คือกลัวว่าพี่เขามีคนอื่นหรือยังไงไม่อยากเลิกหรือยังไงคะ
ไม่อยากเลิกใช่ไหมคะอืม

แล้วตอนนั้นที่ทำไปพี่มีสติหรือว่าตอนนั้นพี่สติหลุดครับ หลุดก็

ทุกคน ครับ ค่ะขอโทษทุกคน รู้สึกผิดแล้วใช่ไหมคะ
ตำรวจนะครับดำเนินคดีฐานฆ่าคนตาย
พรบออาวุธปืนแล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหถามคุณผู้ชมถามก๊อฟถามน้ำแข็งดิ
เหตุการณ์แบบนี้เขาคงโกรธแค้นกัน

คือไม่น่าจะผิดไปจากที่น้องทั้งสองคนว่า

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประเมินอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็พบหลักฐานเพิ่มคุณผู้ชมไปดูไปดูนะ
กล้องวงจรปิดแปดโมงห้าสิบนี่แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
นะครับของวันเกิดเหตุอันนี้เราไม่ได้เห็นตอนแรก ครับ
คือผู้ต้องหาขับรถมาจอดหน้าร้านก่อนนะครับโทรหาผู้ตาย
แล้วลงไปเนี่ยฮะโทรโทรแล้วลงไปปั๊บเอาอะไรมาให้
เอาเงินสดมาให้สองหมื่นนะฮะแล้วก็ขับรถกลับ
ขับรถกลับเสร็จปั๊บยี่สิบนาทีกลับมายิง
เออเงินจำนวนนี้คุณผู้ชมครับมันสอดรับกับเพื่อนของนายปัญญา
ที่ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ย ผู้ตายขอเงินในคนนี้
ปัญญาเนี่ยนะครับก็เลยขับรถเอามาให้แต่เช้าเลย
แต่ขับรถกลับอะเลี้ยวรถหัวขับรถกลับผู้ตาย
ผมก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงหรือว่าอันนี้เขาบอก
เขาบอกเล่ามาแบบนี้ผู้ตายโทรมาบอกเลิกระหว่างทางเลย
แล้วตัดสายทิ้งโอ้โหนายปัญญาบอกคุมอารมณ์ไม่อยู่เลย
กลับมาก่อเหตุครับ ส่วนญาติของผู้ตาย
คุณผู้ชมครับนิมนต์พระสงฆ์สี่รูป
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเพื่อจะไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดวังคูโอ้โหลูกชายผู้ตายมาตาแดงนะ
ร้องไห้ตลอดเวลาครับกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายกิจสดาคนนี้เป็นหลานนะฮะหลานของผู้ตายมาพบ
ตำรวจสพระเบาะไผ่ คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหาอาจจะโกรธแค้น
ญาติของผู้ตายด้วยไงนะครับให้เหตุผลนี้กับตำรวจ
เดี๋ยวดูว่าตำรวจจะว่ายังไงนะครับโดยย้ำว่า
ไม่ให้อภัยเด็ดขาดนี่แหละครับ